ข่าวแรกเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงกัน

สามารถ ได้ไหมคุณชนะ

วอร์มเสียงก่อนไงจะได้ร้องเพลงเพราะคุณจะพาไปร้องเพลงไม่ใช่เหรอ?
พอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาล่ะไปดูความสามารถของเด็กน้อยคนนี้นะครับ
โอ้โหวัยเพียงแค่สี่ขวบแต่โชว์พลังเสียงได้อย่างสุดยอดเลยจริง
ไปดูกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าทำกันอึ้งทั้งงานที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
โอ้โหมีท่าด้วย ที่เสียงร้องเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรติดใจท่าเก็บตังค์ เป็นไงล่ะ
เป็นแต่เด็ก เป็นแต่เด็กเลย มีเงินก็ต้องรู้จักหัด
เก็บ ยัดใส่กระเป๋าทันที เออ ค่ะ
นี่แหละเป็นเพลงที่ชื่อว่าอะไรนะ

ของนักร้องคนนี้เบิ้ลปฐุมราช
เป็นนุ่มน้อยวัยเพียงสี่ขวบครับ
ขวบ สวมวิญญาณร้องเพลงอ้ายมีเหตุผลบนเวทีมหกรรมของดีคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โอ้โหแฟนคลับ

ครับ ไม่ได้อมมืออย่างเดียวอมดินน้ำมันอมยางลบ น้ำลายยืด

ชีวิตผมมันดู ช่างแตกต่างกับน้องคนนี้ซะละเกิน
เขาเก่งมีความสามารถสี่ขวบบางคนยังพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดดีเลยนะคะ
เขายังร้องเพลงได้แล้วเป็นเพลงแบบอีสานด้วยนะ

เขาบอกว่าเพลงนี้กำลังฮิตเลยนะอ้ายมีเหตุผล
นี่แหละครับพอร้องเพลงนี้เท่านั้นแหละโอ้โหกรี๊ดการ์ดกันเป็นแถวนึกว่านักร้องเกาหลีมานะครับ

เสียงจังหวะจับโคนและลีลาก็เรียกได้ว่าไม่แพ้นักร้องอาชีพเลยทีเดียว
ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอคูเมืองและผู้ร่วมงานเขาบอกว่าอึ้งไปตามๆกันนะครับ
นอกจากนี้โอ้โหยังมีคู่หูเขามาด้วยนะ

ก็ยังมีเด็กชายชัยวัฒน์คำเชียงเพื่อนรักเพื่อนซีคอยดีดกีต้าเป็นเพื่อนคู่ใจอยู่ใกล้ๆ
โอ้โหถือว่าเป็นการแสดงความสามารถของน้องหนูทั้งคู่แบบได้ใจคนดูเต็มว่าอย่างนั้นเถอะ

แม้แต่การสัมภาษณ์โอ้โหอาจจะฟังไม่ได้สับบ้างแต่น่ารักใสๆไปลองฟังเสียงดูครับ

โรงเรียนวัด นี่เลยนะครับเขาบอกว่าเด็กเนาะคิดยัง ไงก็ตอบอย่างนั้นนะ ครับ ทางนี้บ้างนะครับทางนี้บ้างนะครับอ่าชื่ออะไรครับ ปอ ปอคะ
ชื่อชัยวัฒน์ กำเกียงครับ
เหมือนกันเลยนะครับชื่อเล่นครับ ชื่อเล่น
น้องจะ
ครับ เดี๋ยวครับโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าครับโรงเรียนไหนครับ โรงเรียนวัดครับ โรงเรียนวัด แล้ว

อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าให้ร้องเพลงนี่กรี๊ดเลยนะ

ความน่ารักของสองหนูน้อยนะครับก็สร้างความสุขให้กับผู้ชมได้ตลอดการแสดงบนเวทีแบบนี้

ก็รับรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีไปเลย
โอ้น่ารักมาก น่ารัก ปรบมือเกรียวกราว สุดยอดสุดยอดนี่